ทีนี้มาดูภรรยาของแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะ
เขาให้ดูวินาทีชีวิตของสามีเลย
วีดีโอคอลมามาบอกเหตุการณ์
ยิงกันที่ฉนวนกาซ่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้องไปนอนหมอบอยู่ในไร่พริกนานกว่าสิบชั่วโมงเพื่อที่จะหนีตาย
ภาพของนายประมูลโคสาสดอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นแรงงานไทยชาวบุรีรำที่ไปทำงานอยู่ในอิสราเอลนะคะ
หมอบติดพื้นดินเลยอยู่ในป่า
หนีการบุกโจมตีของกลุ่มทหารในศึกสงครามนี้วันแรกๆเลยค่ะ
มันมีเหตุการณ์ปะทะกันที่เกิดขึ้นในอิสราเอลใช่ไหม
ตอนที่นายประมูลหนีตายเนี่ยแชทข้อความส่งถึงเมีย
บอกเมียตลอดเวลานะเมียก็ถามพี่มูลพี่มูลเป็นไงบ้าง

นอนอยู่ป่า อยู่ป่า พริก คน เดียวใช่ค่ะ อยู่ในป่า พริกคนเดียว เหรอ
ทางด้านภรรยาก็รีบส่งข้อความให้กำลังใจอดทนนะพี่มูล
คนทางนี้ก็ใจจะขาดกันแล้วคอยส่งข่าวเรื่อยนะ
นี่จะเห็นเลยนะว่ามันเป็นสถานการณ์กดดันบีบคัน

แล้วพี่มูลเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้เห็น

บอกว่าพี่มูลปลอดภัยแล้วนะ โอ้โล่งอก
อ่านข่าวนี้มันก็โล่งนะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ในแคมป์ผู้อพยพกับแรงงานที่พากันหนีออกมาได้

ต้องนอนซ่อนตัวในป่าเป็นสิบชั่วโมงเลยนะ
แล้วตอนคุยแชทกันส่งข้อความหากัน
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ข้อความที่ส่งไปเนี่ย

แล้วพี่มูลเนี่ยเล่าผ่านวีดีโอคอลด้วยนะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่กับเพื่อนแรงงานไทย
อยู่กัน สิบสาม คนนี่นี่ตอนที่เราวิดีโอคอลคุยกับพี่มูลนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ฟังนะเดี๋ยวจะได้ฟังนะ
คือก็บอกว่าตอนนั้นน่ะมีเสียงปืน
เสียงทหารฝั่งกาซ่าพยายามจะพังประตูเข้ามา
แล้วก็รีบหนีออกจากห้องพักเลย
พี่มูลแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ ตอนเช้า
ที่ว่าฝั่งกาซ่าเข้ามาประมาณสี่ถึงหกคนครับ คือบุกเข้ามาเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับมันพังประตูประตูข้างหลังเข้ามาครับเลยดูว่าอ๋อไม่ใช่ของทหารอิสราเอลผมเลย
ผมก็เขาเรียกผมมาพอดีผมก็หนีออกมาอยู่ที่ในห้องกันผมก็นอนรอดูจนทหารผ่านมาผมได้เรียกผมได้ออกมาประมาณห้าโมงอยากกลับทุกคนที่อยู่นี่อยากกลับกันทุกคน พี่เบิร์ดพี่
คิดสภาพสิถ้าเกิดว่าพี่เจอแบบนี้
พี่ไปอยู่ในป่าพริกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

หมอบก็ต้องหมอบเอาชีวิตไว้ก่อนเอาชีวิตรอดไว้ก่อน

ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็บอกว่าทหารอิสราเอลมาช่วยพี่มูลไปแล้ว

เมียพี่มูลบอกเลยนะบอกว่าโห
นี่ไปทำงานเป็นแรงงานบรรจุผักที่อิสราเอลตั้งแต่

โอ้โห ก็ไปแบบสองสามปีแล้วนะ ก็บอกว่าเนี่ยเก็บเงินนะ
หนี้สินได้หมดแล้วด้วย

เมียพี่มูลบอกว่าอยากให้พี่มูลกลับมาไทย
พี่มูลก็ยิ้มบอกว่าพี่ก็อยากกลับไทยเหมือนกัน
เดี๋ยวรอทางการไทยประสานต่างเรียบร้อยแล้ว
ขอให้กลับมาเมืองไทยอย่างปลอดภัยนะคะคุณ

ทำไมคนไทยไปทำงานภาคการเกษตรที่อิสราเอล
อิสราเอลเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ทันสมัย

ฉะนั้นแรงงานที่ไปนะครับคุณผู้ชมเงินดี

อย่างที่จำนวนที่คุณผู้ชมได้ทราบได้ทราบไป
นี่แหละครับเป็นแรงจูงใจที่ทำให้คนไทยแรงงานไทย
อยากไปทำภาคการเกษตรที่อิสราเอล